ในจังหวัดสกลนครนะครับถูกคนติดยา
ถูกคนติดยาเนี่ยบุกมาฟันหัวคนในบ้าน ตำรวจบอกเออต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ ค่ะ
พอดีมันไม่ใช่เหตุซึ่งหน้านะ
โอ้โห หัวเป็นยังไงบ้างอะ
คุณผู้ชมดูเขานั่งกันอยู่เพลิน นะนั่งกันอยู่ตรงนั้นน่ะ ครับ
แล้วคนร้ายมาแล้วนะครับแล้วดูว่าโอ้โห
ทำอย่างกับหวด ขวดลูกเทนนิสหรือว่าอะไรแบบนั้นน่ะ
สุดแขนเลยสุดวงสวิงเลยครับคุณผู้ชมฮะ
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ
อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครของครูมันลิกาอุดมชวี
ครูของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับในอำเภอบ้านม่วง

ขณะเกิดเหตุครับสามีของครูมาริกากับเพื่อนชื่อวิทยวัฒน์วังทภาอายุสามสิบสองปี

เดินสายไฟกันอยู่ในร้านในบ้านเนี่ย
ผู้ก่อเหตุชื่อนายมาตุรงอายุสามสิบสองปีมีประวัติเสพยาเสพติดจิตหลอน
จะออกจากสถานบำบัดได้ไม่ถึงหนึ่งเดือน
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วใช้มีดปังต่อครับ
มีดปังตอโอ้ยาวประมาณฟุตหนึ่งฟันเข้าที่หัวของนายวิทยวัฒน์เลือดอาบครับ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
อาการของนายวิทยาวัฒน์ผู้ได้รับบาดเจ็บที่มีแผลชะกันที่ศีรษะกระโหลกร้าวมีเลือดข้างในสมองคุณผู้ชม
ตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลฮะ นี่ครับ โอ้ก็ถือว่าอาการยังไม่หนักมากนะ นะครับ อ๋อ นี่เหรอ ครับ
เรามีเรื่องมาแจ้งให้ทราบครับผู้เสียหาย
เอ่อ ผู้ก่อเหตุหนีเข้าป่าไปเราจับไม่ได้ครับ

แต่วันเดียวกันนะเธอเนี่ยเห็นเห็นใครครับ
คุณมริกาบอกว่าฉันเห็นไอ้คนก่อเหตุ
มานั่งกินข้าวอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามนี่เดินเป็นนักข่าวรายงานให้เลย
ถือไมค์รายงานถือไมค์ชี้จุดเกิดเหตุให้เลยนี่นี่มันเป็นอย่างนี้
แล้วคนร้ายมันนั่งกินข้าวอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้าน
เธอเลยโทรแจ้งตำรวจอีกทีตำรวจมาแล้วครับแล้วก็แจ้งอีกบอกว่า
จับไม่ได้ครับไม่ใช่เหตุซึ่งหน้าต้องรอหมายสารครับ
โอ้โห โอ้โหเหนื่อยใจ
รอยเลือดขนาดนี้เจ็บอยู่ขนาดนั้นยังจับไม่ได้
คุณมริกาไม่ทนแล้วไม่ทนแล้วทำยังไง
ทนแล้วนะครับเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดไปโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์
ไม่ถึงครึ่งวันไม่ถึงครึ่งวันครับ
ตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้พร้อมกับมีดปังตอของกลาง
รับสารภาพนี่มีดเนี่ยโอ้โหดูดิดูดิแล้วฟันเต็มที่ไปที่หัวนะเมื่อกี้
นะครับ ผู้ก่อเหตุรับว่าอ๋อผมเสพยาบ้ามาจนหลอน
แล้วก็คิดว่าผู้ได้รับบาดเจ็บจะมาทำร้ายเขา

นี่ยายยาวเท่าไม้บรรทัดนี่นะ

แสดงว่ากระบวนการบำบัดไม่ได้ผลนะสิ

คือมันกลับมาแล้วมันต้องมีคนดูแลไง
ยาต้องกินต้องอะไรแบบนี้ไง